ของคุณตังโมคุณแม่พนิดาเนี่ยนะคะที่มาที่สพเมืองนนทบุรี
แม่เนี่ยเอาหลักฐานมาตั้งใจมาให้กับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วแม่นะก็บอกบอกว่าหลักฐานที่แม่ให้ตำรวจเนี่ยเป็นแชทจากผู้ชายคนนึงที่อยู่บนเรือ
มาระบายให้เพื่อนฟังแล้วทีนี้เขาก็ส่งต่อมาให้คุณแม่คุณ
เป็นคนที่สี่เป็นทอดที่สี่ที่ได้รับแชทนี้
แล้วหลักฐานนี้คุณแม่นะมาบอกกับสื่อว่ามันจะเห็นเลยว่าจากแชทนี้
กระติกเป็นคนทำร้ายจิตใจและร่างกายลูกสาวแม่บนเรือในคืนนั้นด้วย
แล้วบทสนทนาเรื่องราวของคนบนเรือเนี่ยที่มีการตกลงกัน
แม่บอกว่าเหมือนกับว่าในแชทนี้ มันจะชี้ชัดเลยว่าสรุปแล้ว
ตังโมไปนั่งเล่นบนเรือหรือชวนไปทานข้าว
แล้วเรื่องในแชทมันเป็นต้นเหตุที่ทำให้ตังโมไม่พอใจ
จนมันกลายมาเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในเรือแล้วก็อาจจะมีปากเสียงกัน
แม่บอกด้วยนะแม่บอกว่าเมื่อกติกไม่พูดความจริง
แล้วยังแถลงโกหกอีกต่อสื่อแบบนี้
แม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ตำรวจดำเนินการเรื่องนี้ต่อไป

คุณผู้ชมฮะแล้วเมื่อวานคุณแม่ก็มาหาตำรวจใช่ไหมฮะ
แล้วก็เอาบางสิ่งบางอย่างมาให้ตำรวจดู
คุณแม่บอกว่าไอ้ที่คุณแม่ถืออยู่เนี่ย
มันเป็นอะไรที่ข่มขู่คุณแม่หรือเปล่า
เพราะมันเป็นอะไรนะเหมือนแฟ้มสีม่วงเนี่ยนะ

ข้างในเป็นกระดาษข้อความนี่

ข้างในมันเป็นเหมือนแบบแผ่นซีดีด้วย
แล้วก็มันมีกระดาษที่เขียนอะไรไม่รู้นะครับ
นี่คนในโลกโซเชียลนะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย

เริ่มจากกล่องดีวีดีที่อยู่ในแฟ้มสีม่วง

ชาวเน็ตเนี่ยตีความเป็นอะไรรู้ไหมคุณ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าเป็นปกแผ่นบลูเล่

ขณะออกทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศเม็กซิโก

นักสืบโซเชียลในทวิตเตอร์หลายคนออกมาระบุว่า
คนส่งไม่น่าจะได้ขู่ฆ่าคุณแม่หรอก
แต่มาบอกใบ้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคดี
เป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการจมน้ำ
และในเอ็มวีเพลงนี้ยังมีฉากคนจมน้ำยกมือขอความช่วยเหลือ
นอกจากนี้นะฮะนักสืบโซเชียลบอกว่า
ตีความหมายได้ถึงชื่อของคนก็คือแซน
เพราะแซนเป็นสาวประเภทสอง
มันก็ไปสอดคล้องกับคนบนเรือ
และอีกหนึ่งจุดที่ชาวเน็ตจับสังเกตแล้วเห็นก็คือ

ชาวเน็ตเขาเอาไปโยงไปคล้องกันหมดเลยบอกคุณแม่อันนี้ไม่น่าจะเป็นคำขู่

และเป็นการบอกใบ้หลายสิ่งหลายอย่างให้คุณแม่ได้รับทราบ
ใช่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเสื้อคือเอาง่ายนะสามคนที่ลงเรือ
เป็นนักธุรกิจเป็นคนมีตังค์อาจจะใส่เสื้อขาดออกมาจากบ้านเหรอ?
แปลว่ามันจะต้องเกิดเหตุอะไรบนเรือนั้นก่อนไหม
นั่นคือการตีความของชาวเน็ตนะครับ
ชาวเน็ตยังตีความต่อฮะบอกว่าปกดีวีดีอัลบั้มเพลงที่มีตัวหนังสือขีดเขียน

ถ้าคนที่มองผิวเผินนะบอกว่าเขียนอะไรมา

คนที่เขียนเขาคับแค้นใจหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่คนในโลกโซเชียลลองถอดปริศนาคำเหล่านี้
แยกออกมาเป็นคำเลยนะโอ้โหคือเก่งมากอะ
ใช่ค่ะเนี่ยคำว่าพระยาพระยาขวาบนเนี่ยนะคะ
คือบางคนก็บอกว่าอ้าวนี่มันคือเจ้าพระยาสถานที่ที่เกิดเหตุนี่
แล้วก็มีคำว่าเหินได้อะไรล่ะมันเหินได้
รวมถึงรูปรูปอะค่ะรูปนก
รูปนกบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นรูปรอยสักของคุณตังโมหรือเปล่าครับ
เออแล้วก็มีคำว่าแมวแมวเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณตังโมมา
เพราะคุณตังโมเนี่ยรักแมวและที่สำคัญประเด็นในไอจีของคุณตังโม
ที่มันถูกลบภาพลบภาพมาตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะ
ว่าใครลบแล้วก็ลบด้วยเหตุผลอะไร
รูปแมวก็เป็นหนึ่งในรูปในไอจีที่ถูกลบเหมือนกัน

หน้าคำว่าแมวเนี่ยมันมีคำว่าเขมา
เขมาเนี่ยคนก็เอ๊ะมันใช่จุด
วัดเขมาพิรัตรารามใกล้กับจุดที่พบศพไหม
นั่นฮะนอกจากนี้ยังมีคำภาษาอังกฤษว่าบรีดนะฮะ

คำว่ามัมที่แปลว่าแม่และคำว่าเคบวกเลขสองด้วย

คำว่าโกดังเอ๊ะอู่จอดเรือหรือเปล่า

คำว่าหุ่นเชิดเนี่ยใครเป็นหุ่นเชิด
ซึ่งแปลว่าชอบรู้สึกดีในการทำร้ายผู้อื่น
หรือเห็นผู้อื่นถูกทำร้ายหรือเปล่า

ซึ่งหมายถึงตัววัดความเร็วเนี่ย

และอีกคำหนึ่งที่มีในการขีดเขียนเนี่ย

ใช่ค่ะ คุณผู้ชมนี่เขาถอดรหัสออกมานะนี่เป็นเพียงบางส่วน
ชาวเน็ตถอดรหัสแกะข้อความออกมาจากกระดาษ
เท่าที่จะแกะข้อความได้

นี่มีคนเขาส่งข้อความเหล่านี้
เพื่อที่จะเป็นคำใบ้เป็นคำปริศนา

ใช่แล้วบางคนก็บอกว่าในกระดาษเนี่ยมีคำว่าโมด้วย

คนก็ไปโยงตีความว่าหมายถึงไหว้
ขอชีวิตก่อนตายหรือเปล่า
มีนกมีรูปนกมีอะไรมีรูปเรือ
บางคนก็บอกว่านี่ไม่ใช่รูปนกนะนี่เป็นรูปเรือนะ

คนที่บนเรือยืนมองคนที่เกาะเรืออยู่ในน้ำหรือเปล่าอะไรนะ
คือทุกคนโยงไปถึงเหตุการณ์หมดเลย
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
เป็นกรณีที่นักสืบโซเชียลเขา

ถอดออกมาว่ามีปริศนาคำอะไรบ้างนะครับ

คือไม่รู้ว่าตำรวจจะรับหลักฐานเหล่านี้จากคุณแม่
แล้วจะเอาไปตีความว่าอย่างไร นะฮะ
แม่บอกว่าก็อยากให้ตำรวจเขาดูนะ

ชาวโซเชียลเขาช่วยกันเป็นนักสืบว่ายังไงบ้าง
แต่ก็เชื่อว่าตำรวจคงไม่มีเวลาในการเข้าไปดูในโซเชียล
คงทำคดีตามหลักฐานนะฮะ